อะไรกันล่ะครับเนี่ย ใช่ไหมน้องใบตองตอนแรกคิดว่าเป็นควันแต่ควันอะไรมันจะกลายเป็น คือควันเหรอมันคืออะไรอะ
กลม เออเป็นบ่วงอย่างเงี้ยคุณชิสา เป็นบ่วงวงกลม
ค่อนข้างชัดเลยด้วยซ้ำ เนาะแปลกเลยฮะมันลอยอยู่บนฟ้าแบบเนี้ยผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ถ่าย
คลิปนี้เอาไว้เพราะมันแปลกจริงๆพบเห็นอยู่นะมันลอยอยู่ที่บริเวณฟาร์มแห่งหนึ่งในอำเภอ

ปฐมฮะตอนแรกก็สงสัยก็คิดจินตนาการต่างกันไป

หรือเสียงจุดตะไลอะไรเลย
มีคนมาคอมเมนต์กันเยอะเลยบางคนตั้งข้อสังเกตดูดีดูดีมันอาจจะเป็นค้างคาวที่บินออกมาจากถ้ำก็ได้
ไม่ใช่ ไม่เหมือน ค้างคาวอะไรมันจะเป็นเหมือนฟุ้งๆ
ถ้าคุณเคยเห็นฝูงค้างคาวเวลาบินมามันจะเป็นสายแต่ไม่เคยเห็นออกมาบินเป็นวงกลมแบบนี้
ไม่ค้างคาวมันสายเหรอบางทีมันออกเย็นนะ
ใช่ถ้ามันแบบว่าช่วงแบบว่ามันตื่นไม่ทันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เป็นสายอย่างนั้น เป็นสายทาง ไม่ได้เป็นแบบ
แบบที่คุณสาย โอ้ผมสายประจำไอ้นี่น้องใบตองอย่าพูดสินายก็ดูดูอยู่
ตกลงยังไงเนี่ยไอ้ตรงนี้ไอ้วงแหวนนี้
ชาวเน็ตมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับคุณชิสาบอกว่าวงแหวนแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นในหลายประเทศ

เป็นวงแหวนแห่งลางร้าย

ใครเห็นแล้วแล้วก็มันเป็นจุดจบของชีวิต

เอาแต่อย่างนี้นั่นคือเรื่องของความเชื่อ

แต่เอาจริงถ้าอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย
เขาบอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ

ควันที่เกิดจากปล่องเผาขยะ

อันนี้ไม่ได้มาให้ลองทำดูหรืออะไรนะ
สมมุตินะคุณผู้ชมเคยเห็นไหม

สูบบุหรี่แล้วพ่นควันออกมาให้เป็น วงกลม วงกลม
เขาบอกว่าอารมณ์คล้ายแบบนั้น
ควันพวกนี้มันอาจจะออกจากปล่อง

หรืออาจจะถูกพ่นออกมาในจังหวะที่ลมในบริเวณนั้น
พัดผ่านจนมันกลายเป็นวงกลมแบบนี้ก็เป็นไปได้

มวลควันสีดำของมันมันเยอะ
จนเกาะเป็นกลุ่มแล้วมองให้เห็น

จากตอนแรกที่เห็นเป็นแบบ จำนวนมวลสีดำมันเยอะ
แล้วพอมันล่องลอยไปมากไปไกลนะ
มวลสีดำของมันอาจจะค่อยจางค่อยจาง

นั่นคือการอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์

ถ้ามันออกจากปล่องที่เป็นช่องวงกลม
ออกมาลักษณะมันก็จะลอยขึ้นไปในอากาศ

ไม่ได้รางลงรางร้ายอะไรตามความเชื่อใช่ไหม
แต่คนที่เขามีความเชื่อเขาก็ยังไม่สบายใจ
เออ ใครเคยเห็นอะไรแปลกแบบนี้